ความเชื่อและประเพณีท้องถิ่นของล้านนาก็มีมาฝากอีกแล้วคุณผู้ชม
เรื่องนี้ใครเคยได้ยินบ้างเขาเรียกกันว่าประเพณีฟังธรรมปลาช่อน

เป็นเหตุแล้วพญาปลาช่อนประกอบด้วยมหากรุณามากนา เจ้าดังอันพระมหาสัตว์เจ้าก็เพิกเสีย
เลือกอันคนตมอันมีวันดาวดำแล้วออกจากคนตมออกมาสู่ไป เอาดี มีด้วยเหรอ
นั่นน่ะสินี่คือเป็นพิธีกรรมที่หาดูได้ยากมากเลยนะคะ
คือเป็นการบูชาผีขุนน้ำและฟังธรรมมัชชาพญาปลาช่อน
เขาบอกเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณแล้ว
สิ่งที่จัดขึ้นสาเหตุที่จัดขึ้นเพื่อทำการขอฝน
บูชาผีขุนน้ำหรือว่าบูชาสายน้ำนี่แหละค่ะ
ที่ประทานความชุ่มชื้นความอุดมสมบูรณ์ให้กับชุมชนตลอดทั้งปี
แล้วก็ยังเป็นการสืบชะตาให้กับสายน้ำด้วย
ชาวบ้านก็จะถือโอกาสนี้แหละค่ะแสดงความกระตันยูต่อสายน้ำ
หล่อเลี้ยงชีวิตให้กับชาวชุมชนมาตามความเชื่อของชาวล้านนาเขานะคะ
สิ่งที่เขานิยมปฏิบัติกันก็คือสวดพระปริศคาถาขอฝนและคาถามหาเมฆ
ตามมาด้วยการแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องพญาปลาช่อน
ชื่อเต็มก็คือมัชชาพญาปลาช่อนค่ะ
พระธรรมเทศนาดังกล่าวเนี่ยนะคะเป็นคัมภีร์ประเภทชาดกนะคะ
เนื้อเรื่องเนี่ยผูกขึ้นโดยมีพญาปลาช่อนเป็นตัวละครเอก
บำเพ็ญสังคหาวัตถุธรรมจนสามารถช่วยเหลือบริวารให้รอดพ้นจากภัยแล้งได้
มีโอกาสลองฟังกันดูก็ได้ฟังทำปลาช่อนก็เลยเป็นที่มาของชื่อของการทำประเพณีแบบนี้
ส่วนสถานที่ในการจัดพิธีกรรมชาวบ้านก็จะเลือกสถานที่ที่เหมาะสมอย่างบริเวณตรงนี้ก็คือเป็นต้นน้ำ
เป็นลำทานใหญ่เป็นแม่น้ำที่จะต้องอยู่ทางทิศตะวันออกหรือทางทิศเหนือของหมู่บ้านด้วยนะคะ
มันเป็นพิธีที่สืบทอดกันมาแต่โบร่ำโบราณตามแต่ละท้องถิ่นเห็นไหมมันก็จะมีแบบว่าความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะคะ